ที่รู้กันคุณผู้ชมคือโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
หลายคนก็ได้รับผลกระทบหลากหลายอาชีพ

รวมไปถึงบรรดาอาชีพเกี่ยวกับการแสดงเนี่ยค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นการแสดงมหรสบลิปกงลิเกต่างเยอะแยะมากมาย

ก็เลยจะพาไปดูลิเกที่ผันตัวเองมาขายก๋วยเตี๋ยวจ้า
จงรีบเข้ามากันไวๆเรามีอาหารหลายอย่างให้ทุกทุกท่านนั้นมาชิม
ว่าใครได้ลงมากิน
ความสุขไม่สิ้น โอ้โห ความสุขไม่

กินกันเลย จบ เสียงหวานขนาดนี้
บอกเลยดีกรีไม่ธรรมดา

อายุสี่สิบสามปีนะคะหรือว่าอีกชื่อที่บรรดาแม่ยกเรียกก็คือกาหลงวัฒนา
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลิเกค่ะอยู่ที่ริมถนนสุขุมวิทย์สายเก่า
บริเวณทางเข้าวัดไตรสรณาคมนะคะอยู่ที่สองคลองหมู่แปดตำบลสองคลอง
อำเภอบางปะกงฉะเชิงเซาจ้าก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเนาะ
ก็เลยต้องหันมาทำอาชีพอื่นแทนอย่างการขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อความอยู่รอดนะจ๊ะ
พี่กาหลงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มเลยนะ
ทุกวันพี่เขาจะแต่งชุดลิเกวิบวับวิบวับเพล็ดแพรวแบบนี้
แล้วมาขายในช่วงเย็นค่ะแล้วก็มาร้องลิกงลิเกเสียงหวานเนี่ยให้ลูกค้าได้ฟังกันสดด้วย
เรียกได้ว่าลูกค้าที่มาเนี่ยอิ่มท้องแล้วนะอิ่มอกอิ่มใจได้ฟังเพลงกันไปด้วย
พี่กาหลงยังบอกด้วยนะคะว่าอยากจะกลับไปเล่นลิเกเหมือนเดิมเพราะว่ารายได้ดีอะค่ะคุณ
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีการจ้างงานแสดงก็คงต้องขายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงครอบครัวไปก่อนเนอะ
ดีกว่านอนรอเงินจากคนอื่นมาเลี้ยงตัวเองอะยังไงซะเราก็ไม่อายทำกิน

ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณทางเข้าวัดไตรสรณาคมตำบลสองคลองนะจ๊ะ
แวะเวียนไปชิมกันได้นะจ๊ะไปอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ
ไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อยไม่คอยวาสนาค่ะ